นอกจากเดินทางท่องเที่ยวในไทยสำหรับเทศกาลปีใหม่แล้ว
คุณอย่างที่เราเห็นกันหลายคนนี่มือแทบจะกดคลิกแทบไม่ทัน
ค่ะ โปรโมชั่นทัวร์ต่างๆ คนละ หูยเออใช่ใช่ใช่
ลดแรกแจกแถมจนแทบจะแบบศูนย์บาทอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นคนไทยหลายคนนะคะ
ก็เลือกเป้าหมายในการเดินทางไป

ที่ต่างประเทศกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ติดตามจากรายงานของคุณดานิชาดอนสุวรรณค่ะ
บรรยากาศภายในสนามบินสุวรรณภูมิ

คลาข้ามไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่มารอเดินทางพร้อมกรุ๊ปทัวร์ต่างประเทศ
หลายคนมาพร้อมกับครอบครัวเตรียมตัวไปสนุกสนาน
ใช้เวลาวันหยุดยาวในต่างแดนร่วมกับเพื่อน
ทำให้บริษัททัวร์หลายแห่งทยอยปิดการขาย

หลังลูกค้าจองซื้อทัวร์เต็มทุกทริป
หรือมียอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบถึงสามสิบจากปีก่อน
เพราะการแข่งขันทำให้ราคาทัวร์ถูกลง
โดยเฉพาะทัวร์ในประเทศแถบเอเชีย

หรือที่เรียกกันว่าทัวร์ไฟไหม้มากขึ้น
เพราะมีราคาถูกเป็นพิเศษ
ลูกค้าก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ
ถ้าแบบมองภาพรวมจากปีที่แล้วมาก็
ลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ
ราคาทัวร์ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ

เพื่อว่าให้เป็นการตอบสนองของลูกค้า
ที่จะได้ สามารถเดินทางได้ทุกท่านทุกเพศทุกวัยนะคะ
ตามระดับราคาระดับประเทศอะไรอย่างนี้ค่ะ
ข้อมูลจากบริษัททัวร์ระบุว่าเทศกาลปีใหม่นี้
ประเทศที่คนไทยเดินทางไปท่องเที่ยวกันมาก

โดยประเทศญี่ปุ่นกลับมาครองแชมป์แทนเกาหลี
หลังราคาทัวร์ถูกลงเฉลี่ยที่ สองหมื่นเก้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท
ขณะที่ถั่วเกาหลีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน บาท
อย่างนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เลือกเดินทางไปเคาน์ดาวน์ที่ญี่ปุ่น
เพราะต้องการไปพักผ่อนสัมผัสลมหนาวในประเทศที่มีความปลอดภัยสูง
เพราะว่าช่วงปีใหม่ที่ญี่ปุ่นก็มีอากาศหนาว
แล้วก็บังเอิญได้ราคาทัวร์ที่ไม่แพงเกินไป
เทคโนโลยีแล้วก็ด้วยความปลอดภัย
ก็เลยเลือกที่จะเที่ยวในประเทศญี่ปุ่น
ปีนี้นักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางไปญี่ปุ่นมากที่สุดอยู่ที่ แปดแสน คน
จากปีก่อนอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น คน เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบ
รองลงมาคือเกาหลีและจีน
โดยปีนี้นักท่องเที่ยวเลือกเดินทางด้วยตนเองเพิ่มขึ้นร้อยละสิบ
อยู่ที่ หกล้านหกแสน ถึง หกล้านเจ็ดแสน คน
และร้อยละยี่สิบเป็นนักท่องเที่ยวที่ใช้บริการทัวร์
อดคล้องกับผลการสำรวจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยพบว่า
การท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพัน
คนไทยเลือกเดินทางไปท่องเที่ยวในต่างประเทศ
เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สิบเก้าจุดห้า ค่ะ
โดยพบว่านิยมท่องเที่ยวในโซนเอเชีย
สูงถึงร้อยละ หกสิบสี่จุดหนึ่ง ค่ะ

สูงถึง เก้าหมื่นสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท
ณนิชา ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน